กลับเข้าสู่รายการพิเศษนะคะ ทานน้ำตาประชาราษฎร์เรายังอยู่กับศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุค่ะ ซึ่งก็เล่าบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพให้เรารับรู้กันตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะคะ
แล้วก็มีลำดับพระราชพิธีที่สำคัญ ซึ่งก็มีอยู่เมื่อวานนี้มีอยู่สองช่วงเวลาที่เป็นพระราชพิธีที่สำคัญที่สุดก็คือพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะคะ
ก็คงอยากให้อาจารย์ช่วยเออบอกเล่าให้กับพี่น้องประชาชนที่รับชมรายการอยู่ตอนนี้ว่าทำไมจะต้องมีการแบ่งเป็นถึง สอง ช่วงเวลาค่ะ
ก่อนที่จะไปสู่ที่มาที่ไป ผมเรียนความเข้าใจและความทรงจำของเราซะก่อน ครับค่ะ ครับ
ซึ่งอันนี้ผมได้ข้อสังเกตกับตัวเองว่าในการคุยกับลูกศิษย์ลูกหาบางคนเนี่ยจะพบว่าธรรมเนียมในเมืองกับธรรมเนียมต่างจังหวัดบางทีแตกต่างกันอยู่
ถ้าชาวกรุงทั้งหลายหรือชาวเมืองใหญ่ทั้งหลาย เราจะพบว่าเวลาเราไปงานศพงานเมนทั้งหลายเนี่ย
งานเผาศพเนี่ยทุกคนเข้าใจดีเราใช้ภาษาพูดโดยสามัญนะว่าเป็นการเผาหลอกหรือเผาอย่างเป็นพิธีการ ช่วงแรก แล้วก็เผาจริง ครับ ค่ะ
โมงเย็นได้รับบัตรเชิญหรือนัดหมายให้ไป
งานวัดธาตุทองวัดมกุฎ กษัตริยารามวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
เราก็เข้าใจดีว่าเป็นการเป็นการเผาหลอก
เราไปวางดอกไม้ ไม่มีเพลิงเพลิงประธานจุด
แล้วก็มีคนนำเพลิงนั้นไปเก็บรักษาไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ล่ะ

แล้วเราก็กลับบ้าน ถ้าหากว่าเป็นญาติสนิทคุ้นเคย ครับ
จึงอยู่ต่อเนื่องไป จนถึงการ เผาจริงนะครับ
บางทีก็เว้นช่วงนี้นานนะ แต่แต่สมัยใหม่นี้ก็ไม่นานนักหรอก
อาจจะห่างไปแค่สัก ยี่สิบ นาทีครึ่งชั่วโมง ครับ
พอส่งแขกที่ที่ไม่คุ้นเคยกลับไปแล้วก็ก็เป็นเรื่องของการการเผาจริงในหมู่
เครือญาติวงญาติสนิทอันนี้เป็นเรื่องปกติทั่วไปในในกรุงเทพนะฮะ
ถ้าเป็นต่างจังหวัดบางทีเขาไม่ได้แบ่งเป็นสองวาระอย่างนี้
เผาครั้งเดียว นะก็ ก็ยังทำกันอยู่นะ อืม ครับ
เรื่องราวก็คือว่าในอดีตของเราเนี่ยในงานถวายพระเพลิงหรืองาน
ว่าถ้าถือว่าประมาณราชการที่ห้าที่หกเป็นเป็นเกณฑ์ก็
แล้วกันเก่ากว่านั้นคือไปเก่ามากก็แล้วกันนะฮะ ก็ถวายเพลิงครั้งเดียว ไม่ได้มีการแยกเป็น
การทำเป็นพิธีการกับการถวายเพลิงจริง
เป็นสองวาระอย่างนี้นะ
แต่ว่าในเวลาต่อมาเนี่ย
เจ้านายท่านเองส่งพระราชดำริว่า
ถ้าหากว่าจะแบ่งเป็นสองจำนวนอย่างนี้
น่าจะเหมาะกับรูปการมากกว่านะครับ
เพราะเหตุว่าผู้คนที่มาในในช่วง
ของการถวายเพลิงที่เป็นพิธีการนั้นจะมีจำนวนมาก
แล้วก็เรื่องของการถวายเพลิงจริงน่าจะเป็นการจำกัด
เฉพาะภายในกรณีของพระญาติพระวงศ์
ที่ที่ทรงสนิทสนมคุ้นเคย

แล้วตอนหลังก็ได้แพร่หลาย

เวลาจึงจึงแบ่งเป็นเป็นสองวาระ อย่างนี้นะฮะครับ
ฉะนั้นการปฏิบัติก็จึงแบ่งเป็นสองเวลา
อย่างเมื่อวันวานนี้กับในช่วงในช่วงเย็น
ก็เป็นงานที่เป็นพิธีการ
ก็นอกจากมีการบำเพ็ญพระราชกุศลบนพระที่นั่งทรงธรรมแล้ว
เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายพระเพลิงแล้วนะครับ ครับ
พระราชวงศ์ของเราเจ้านายจากต่างประเทศ
ผู้แทนระดับสูงมิตรประเทศของเรา
แล้วก็ข้าราชการผู้ใหญ่มากๆสำหรับตำแหน่งสำคัญทั้งหลาย
ก็ขึ้นถวายพระเพลิง

ครับ นะครับ ตรงนั้นก็ก็เป็นการแสดง ว่าจบรายการหรือพิธีการช่วงช่วงแรกนะครับช่วงแรกครับ
เสด็จพระเนิน ในรอบถวายเพลิงจริงนั้น
เป็นการส่วนพระองค์อย่างที่เรียนว่าว่าเป็นการภายในภายในพระราชสำนักของท่านนะครับ
ก็เป็นเป็นแนวปฏิบัติที่เราถือปฏิบัติกันมา
ก็รวมร้อยปีแล้วจะว่าใหม่ก็ไม่ใหม่แล้วนะครับ นะครับ ค่ะ
ก็ลองลองกลับไปดูใน ในหนังสือพระราชนิพนธ์ประวัติต้นรัชกาลที่หก

การแบ่งพิธีการถวายเพลิงเป็นสองวาระอย่างนี้
มีมาตั้งแต่ครั้งรัชกาลที่หกเป็นอย่างน้อยแล้วล่ะนะครับ
ก็ย้อนไปประมาณรัชกาลที่หกที่ที่เริ่ม

ธรรมเนียมอย่างนี้น่าจะมีขึ้นในราวประมาณร้อยร้อยกว่าปีต้นๆนะครับ
ในพระราชวิธีถวายพระเพลิงเมื่อวานนี้เราก็จะเห็นพระราชอาคันตุกะ
จากต่างประเทศมากันมากมายนะครับ

เป็นความระลึกถึงความทรงจำที่งดงามของเราทุกคนนะครับ
เมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน
ในโอกาสที่เรามีงานฉลองศิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
ในพระบาทสมเด็จพระอยู่รัชกาลที่เก้านั้น
เรามีพระราชวงศ์จากต่างประเทศ มาในงานครั้งนั้น ครับ
มากมายหลายพระองค์ ยี่สิบ กว่าประเทศ ครับ
ครั้งนี้บรรดาพระราชวงศ์จากต่างประเทศ
และรวมทั้งประมุขของรัฐต่างประเทศ
ผู้แทนในระดับสูงนะครับที่เห็นอยู่ในภาพนี้

เป็นพระราชโอรสประธานโทษเป็น
เป็นพระราชรสของของสมเด็จพระจักรพรรดิญี่ปุ่น
พร้อมทั้งพระชายา ที่คนไทยจะคุ้นมากอีกพระองค์หนึ่งคือ
สมเด็จพระราชินาพระราชินีโซเฟีย แห่งสเปน โซเฟียแห่งสเปน
ที่ที่ผมจะกล่าวถึงท่านเป็นพิเศษคือ
เมื่อวานนี้หมายกำหนดการนั้นแต่งเต็มยศ

มีสมเด็จพระราชินีโซเฟีย เป็นเจ้านายต่างประเทศพระองค์เดียวที่ทรง
สายสะพายสีเหลือง แล้วก็มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า ครับ
เครื่องขัตติราชภรณ์อันมีกิตติคุณรุ่งเรืองยิ่ง

คือทรงได้สายพายจักรีเหมือนกับเจ้านายของเราที่เป็นค่ะ
เจ้านายไทยของเรา เมื่อวาน ค่ะ
ตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นเป็นต้นเนี่ยครับท่านทรงสายสะพายจักรีที่ว่าเนี่ย
และมีสมเด็จพระราชินีโซเฟียเนี่ยทรงสายสะพายจักรีด้วย
ที่เป็นสายสะพายสีเหลืองที่เห็นอยู่ในในภาพนะครับ
ก็เป็นสายสะพายที่ที่ เป็นสายสะพายไทย
แล้วก็มีความหมายมีความพิเศษยิ่ง
การที่สมเด็จพระราชินีพระองค์สมเด็จพระราชินีพระองค์ดังกล่าว
ทรงได้สายพายเส้นนี้นะครับ

ก็แสดงถึงทางพระราชมัยตรีอันสนิทสนม
ระหว่างพระราชวงศ์และระหว่าง ทั้งสองครอบครัว

จริงก็มีความสนิทสนมกันค่อนข้างที่จะมากนะครับ
ทางสวีเดนก็มีการจัดพิธีพิเศษ
นั่นเป็นธรรมเนียมปกตินะ

ราชไป แต่ว่ามีเครื่องราชพรระดับสูงของชั้นสูงของของสวีเดน
ที่ถวายหรือพระราชทานให้กับผู้ที่เป็นประมุขของประเทศ
ผู้นำระดับสูง ไม่ไม่ใช่ป๊อปประมุกอย่างนี้นะ
เจ้านายไทยที่ไม่ใช่พระประมุกก็เคยได้นะ
ทีนี้ธรรมเนียมเมืองฝรั่งเนี่ยการมีตราประจำตัว
ถ้าเป็นของพระเจ้าแผ่นดินก็เรียกพระราชลัญจกรอย่างนั้น
ถ้าเป็นเจ้านายลำดับรองลงมาก็จะตราประจำพระองค์

ธรรมเนียมของเขาเนี่ยถ้าหากว่าใครได้รับสายสะพาย
ได้รับเครื่องราชพรที่ว่านี้นะครับ
อาจจะกล่าวเป็นคำไทยว่าเป็นทรงเป็นสมาชิก ของเครื่องตระกูลนั้นตระกูลนี้
เหมือนคำว่าสมาชิกเนี่ยเราก็ใช้อยู่นะฮะ
เช่น สมาชิกเครื่องในพรตระกูลจุลจอมเกล้า สำหรับผู้ได้รับตราจุลจอมเกล้าทั้งหลาย

ผมผมผมก็เคยหัดแปลเขาบ้างเนี่ยนะฮะเคย ครับ
เคยคุยกับผู้ที่นักแปลเขาบอก

เห็นจะบางทีไม่เข้ากับบริบทของภาษาไทย

ฟังดูแล้วมันจะแปลงอยู่ นะฮะถ้า อ่า ครับ
ถ้าจะแปลสำนวนไทยก็บอกทรงเป็นสมาชิก
พอเป็นเช่นว่าเนี่ยเมื่อทรงเป็นสมาชิกเขาแล้วเนี่ย

มาชิกที่ยังทรงพระชนอยู่หรือมีชีวิตอยู่เนี่ย

ห้องเกียรติคุณ Hall of Fame หรือท้องพระโรง ครับ

แต่ว่าสำหรับประดับหรือติดตราไว้

ผู้ที่รับตราพระองค์นั้นท่านนั้น
สวรรคตสิ้นพระชนหรือวายชนแล้วเนี่ย ครับ
เขาก็จะเชิญตราที่เคยประดับอยู่ในพระราชวังเนี่ย
ไปไว้ที่ที่โบสถ์ แห่งนี้ อ่า ที่ โบสถ์ครับ

เขาบอกว่าธรรมเนียมของการเชิญเชิญพัตรา
หรือพระราชลัญจกรที่ว่าไปเนี่ย
ก็จะเชิญกำหนดวันให้ตรงกันกับวันที่มีการ
ปลงศพมีการถวายพระเพลิงและมีการฝังพระศพ

ในประเทศที่เป็นที่อยู่อาศัยของท่าน
เพราะฉะนั้นเขาจึงกำหนดวันที่มีการเชิญ
ตราพระราชนาจักรของพระเจ้าอยู่รัชกาลที่เก้าของเรา
จากจากพระราชวังไปยังโบสถ์ของเขาที่ว่านี้
เมื่อวันวาน ตรงกันกับ ตรงกับเหตุการณ์ในในวันถวายพระเพลิงในในบ้านเรา ครับ ตรง
แต่ปกติผมก็เคยดูคลิปหรือในภาพยนตร์สั้นนะฮะ
ก็ จำนวนผู้คนที่จะให้ความใส่ใจสนใจ
ก็อาจจะไม่มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่กรณี
แต่เมื่อวานนี้เท่าที่เห็นโดยเร็วนะครับ
ไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลข่าวสารที่แม่นยำ
ก็จะพบว่ามีประชาชนคนไทยจำนวนไม่น้อยล่ะ
ที่ไปร่วมในในพิธีนี้
ดูเหมือนท่านเอกอัครราชทูตของเราที่นั่นนะครับ
มีรูปคนไทยของเรา อยู่ที่นั่นนะครับครับ
เราก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเกียรติยศยิ่งครับผมที่พระมหากษัตริย์ของเรานั้น
นอกจากทรงมีพระกิตยศในฐานะที่เป็นเป็นเจ้าอยู่เหนือหัวเราแล้ว
แม้ในบรรดามิตรประเทศพระราชวงศ์สำคัญในยุโรปนะครับ
มีทางพระราชมัยตรีอันสนิทสนม แล้วก็ถวายพระเกียรติยศตามแบบแผนตามขนบของเขา เราก็ในฐานะพระสงฆ์นิกรก็ก็พลอยได้ได้ชื่นชมพระบารมีได้มีโอกาสได้ ร่วมได้รู้ได้เห็น ค่ะ
ในเหตุการณ์สำคัญอย่างนี้ด้วย
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยระดับพระราชาธิบดีที่เสด็จพระราชดำเนินมาร่วม
พระราชพิธีมีถึงสองพระองค์
ก็คือจากภูตานกับเลโซโท
แล้วนอกจากนั้นยังมีผู้แทนพระราชวงศ์ในระดับสูง
ก็จะมี สมเด็จพระราชินีจากหลายประเทศ นะครับ ครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงจากจาก สเปน เบลเยียมนะครับ ครับผม จากสเปนครับมีจาก เบลเยียมครับ เนเธอร์แลนด์ นะ
แล้วก็ดูเหมือนจะมีที่เป็นเจ้าชาย เมื่อกี้จากญี่ปุ่นฮะ เจ้าชาย
นะครับก็มากมายหลายพระองค์ด้วยกัน
แถบอาเซียนเรียกว่าเป็นระดับผู้นำประเทศมาเกือบทั้งหมดนะคะ
เซนนะครับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็มา
ของของจีนดูเหมือนจะประธานสภา

ประธานสภา ก็อย่างที่ว่าแหละครับว่า

ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินของของไทยเรามา เก้าสิบ กว่าปี
พระกิตติคุณนั้นไม่ได้เป็นที่รู้จักกัน
เฉพาะในในบ้านเราเท่านั้นนะครับ ได้มี ความรับรู้
ความ เข้าใจใน พระบรมีในพระกิตติคุณของพระองค์ท่าน
เป็นที่แพร่หลายไปในนานาประเทศ
แล้วก็งานถวายพระเพลิงพระบรมศพเมื่อวันวานนี้ก็เป็น
ได้มีผู้แทนในระดับสูงมามาร่วมงานในบ้านเราครับ
ครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรังสุกันต่อครับ